คุณผู้ชมคะมีกลุ่มบุคคลแอบอ้างราชสกุลยุคลค่ะเพื่อที่จะไปลัดคิวในการเข้าร่วมพระราชพิธีสวดพระอภิธรรมพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้านะคะแล้วก็ล่าสุดค่ะผู้เสียหายได้แจ้งความกับตำรวจแล้วค่ะ
พลตรีหม่อมเจ้าจุลเจิมยุคนนะคะพร้อมด้วยหม่อมราชวงศ์แม้นฤมาศยุคนสวัสดิ์ชูโตซึ่งเป็นบุตรสาวนำหลักฐานภาพถ่ายบัตรประจำตัวประชาชนและภาพจากกล้องวงจรปิดที่เห็นใบหน้าของบุคคลที่กล่าวอ้างว่าเป็นหม่อมราชวงศ์แม้นนฤมาศและใบลงลายมือชื่อเพื่อเข้าร่วมพระราชพิธีสวดพระอภิธรรมพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้าณพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรม
เข้าแจ้งความที่สถานีตำรวจนครบาลพระราชวังไว้เป็นหลักฐานค่ะ
โดยพลตรีหม่อมเจ้าจุลเจิมบอกว่าได้รับแจ้งจากญาติราชสกุลสวัสดิวัฒน์ว่ามีบุคคลแอบอ้างว่าเป็นบุตรสาว
พาบุคคลอื่นประมาณ สี่ถึงห้า คน เข้าร่วมพระราชพิธีสวดพระอภิธรรมพระบรมศพ
เบื้องต้นจึงว่ากล่าวตักเตือนแล้วก็ปล่อยตัวไป
ตำรวจนะคะได้รับเรื่องไว้พร้อมทั้งรวบรวมพยานหลักฐาน
นำไปหารือกับสำนักพระราชวังเพื่อดำเนินการต่อไป
โดยการกระทำดังกล่าวนะคะอาจเข้าข่ายความผิดแอบอ้างชื่อบุคคลอื่น
ซึ่งตำรวจมีเบาะแสแล้วก็เตรียมที่จะเรียกตัวมาสอบปากคำประมาณ สี่ถึงห้า คนค่ะ